หลังจากที่พลตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ได้แถลงเรื่องการครอบครองรถยนต์ของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือสมเด็จช่วงวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดหลายขั้นตอนนะคะ
ทั้งเรื่องของการนำเข้าการประกอบรถนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของการเสียภาษีและการจดทะเบียนรถ
ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหลายขั้นตอนนั้น
ทางฝากฝั่งของประชาชนและศิษยานุศิษย์ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ความคิดเห็นของคุณสุภศิรินพิเศษสุรกุลค่ะ
ที่ให้ความเห็นว่าสิ่งที่พระมหารัชมังคลาจารย์ทำนั้นเป็นประโยชน์ค่ะ
เรื่องก็คือท่านสอนให้เราทำทานรักษาศีลค่ะ
แล้วเราก็เอาเอาเอาสิ่งที่ดีของท่านเนี่ยค่ะที่แบบทำทานรักษาศีล
ทำให้เราเป็นคนที่มีใจที่เมตตาถูกไหมคะ
ก็เอามาใช้ในครอบครัวกับชีวิตประจำวัน
แล้วก็แบ่งปันให้กับคนที่เรารู้จักค่ะ

สิ่งที่พี่ได้รับ ได้รับ
คือความสุขซึ่งมัน มันไปซื้อไม่ได้อะเนาะ
เหมือนเราไปลงทุนใช่ไหมคะหนึ่งร้อยได้กำไรเป็นร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ

นะคะบุญที่เรารู้อยู่ในใจของเราว่าความสุขนี้มันสุขเหลือเกินค่ะ
เหมือนพูดง่ายๆเลยเราก็ต้องมา มาดูซิ
คือเราไม่ยอมไม่ยอมค่ะ
ค่ะ มีมีความตั้งใจวันนี้จะมาเป็นกำลังใจให้ ไม่ยอมนี่ไม่ยอมยัง ค่ะ ไม่ย
ผิด บางครั้งนี่เรามาดูสิคะว่าคือผิดเนี่ย
คุณบอกว่าผิดทางกฎหมายว่าภาษีใช่ไหมคะแต่ว่าสมเด็จท่านอะ
วางรถไว้ให้ที่พิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งเราเนี่ยมาประจำ
แล้วเราก็มาดูท่านวางไว้เป็นรถโบราณให้พวกเราได้ดูใช่ไหมคะ
ให้คนรุ่นหลังใช่ไหมคะให้ได้ดูสมมติพี่ตายไปแล้วแต่รถยังอยู่นะ
ได้ดูด้วยว่าจุดประสงค์ของท่านที่จะว่าท่านผิดเนี่ย
ท่านทำอะไรเอามาไว้ทำอะไรท่านเอาไปขับเหรอไปนั่งเหรอ
ไม่ใช่ ต้องดูจุดประสงค์ด้วย ท่านก็จอดทิ้งเอาไว้ตรง
จอดไว้นานแล้วพี่มาเนี่ยก็เห็นอยู่ ค่ะค่ะ นอกจากให้กำลังใจ
ให้ ดี เอส ไอ เห็นประโยชน์ของการที่เอามาตั้งไว้แบบนี้แล้วเนี่ย พี่คิดว่าจะทำยังไงต่อไปสำหรับการให้กำลังใจในเรื่องนี้ต่อ ใช่ ก็คือ
จริงแล้วเนี่ยสมเด็จช่วงท่านน่ะมีแต่คุณงามความดี
บวชมาก็ต้องตั้งแต่เป็นเณรถูกไหมคะพี่เป็นคนลาดกระบัง
แล้วท่านก็เป็นคนละกระบังนะ แล้วท่านก็มาบวชอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
เราต้องบวชตั้งนานแล้วอะแล้ว ลูกผู้ชายคนนึงมาบวชนะ
ทิ้งชีวิตทางโลกมาแล้วจะจะทำร้ายตัวเองอย่างนั้นเหรอ?
เพียงแค่เสียงส่วนหนึ่งนะคะ ยังมีอีกหลายเสียงที่ให้กำลังใจสมเด็จช่วงด้วย
และในช่วงเวลานี้ก็มีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญแห่งนี้
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่นี่ค่ะ